แม่บ้านประจันบาน
กลับมาถามวัยต่อวัยกับสิบห้าคำถามผู้ชายในฝันกันดีกว่านะคะ
ผู้ชายในฝันที่จะมาตอบสิบห้าคำถามนั้นเขาเป็นใครมาจากไหน

และความจริงแล้วเขาชอบขับรถอะไร คะลูก แม่คะ ทำไมถามเยอะถามเร็วขนาดนี้ใครจะไปตอบทันล่ะคะ

ถ้างั้นถามง่ายเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
มีเสน่ห์ ตาหวาน

บอกขนาดนี้รู้หรือยังคะคุณแม รู้สิคะคุณลูก่ ค่ะ
ต้องเป็นลูกดิวอรุณพงศ์ของคุณแม่แน่นอน

เอาล่ะคุณแม่ค่ะถ้ารู้แล้วว่าเขาคนนี้เป็นใคร
ถ้าอย่างนั้นเราไปถามไวตอบไวกับเขาคนนี้กันเลยค่ะ
ว้าว

คำถามกับดิวอรุณพงศ์ สวัสดีครับดิวอรุณพงษ์ชัยวินิตครับ
เมื่อเช้าคุณตื่นขึ้นมาทำอะไรเป็นอันดับแรก

เดทครั้งล่าสุดของคุณคือที่ไหน
ครั้งล่าสุดเหรอครับผมอ่า

คุณเลือกอะไร ระหว่างสาวผมสั้นตัวเล็กกระทัดรัด กับสาวผมยาวหุ่นนางแบบ
สาวผมสาวผมยาวหุ่นนางแบบครับ
คุณเลือกอะไร ระหว่างสวนสัตว์กับสวนสนุก

หากตื่นมาแล้วพบว่าคุณกลายเป็นหญิงสาวสวย สิ่งแรกที่คุณจะทำคือ
ออกไปเดินเลยครับผม ออกไปเดินว่าเขาจะมองเราไงวะอย่างเงี้ยครับ
แต่ตื่นมาคงตกใจก่อนนะฮะ
คุณเลือกอะไร ระหว่างพระเอกสุดเนียบ หรือผู้ร้ายโรคจิต

คุณเลือกอะไร ระหว่างภูเขาหรือทะเล

หากเปรียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคุณเป็นสัตว์ชนิดใด

ฉายาที่ตั้งให้แฟนคนล่าสุดคืออะไร?

ท่าไหนที่คิดว่าทำแล้วเท่ที่สุด
คุณชอบมองส่วนไหนของผู้หญิงที่สุด?

ร้องเพลงที่ตัวเองชอบที่สุดให้ฟังหน่อย
เธอแปลคำว่ารักไม่ตรงกับฉัน
แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน
รักคำเดียวไม่พอ ให้อยู่ด้วยกัน
จนถึง วันสุดท้าย

ยังน่ารักเลยมองเห็นเสน่ห์ของเขามากมายขนาดนี้
แฟนคลับเยอะมากอันนี้ขอบอกเลย

มีแรง ทีหลังเอาชอบผู้ชายมาแบบบ่อยๆ
ช่วงเวลานี้ไม่ได้อยู่กับเรานานเพราะเวลาหมดลงแล้ว
ว้ายทำไงดีอะ

ได้เลยถึงเวลาหมดนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรค่ะ

วันนี้นะคะเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
กลับมาเจอกันใหม่ที่นี่เวลาเดิมกับรายการ

เอาแม่ ตรงนี้มันชิดไปแม่

คุณแม่ไม่มีกล้ามาลำบากอะ แม่อะ